เรื่องนี้ต่อคลอดแล้วนะสรุปคลอดแล้วนะ

โผ โผที่คลอดไม่ใช่โผคอรมอค่ะ
โผทหารคลอดแล้วเรียบร้อยแล้วก็โปรดเกล้าเรียบร้อยแล้ว
แต่งตั้งนายทหารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน เจ็ดร้อยหกสิบสอง เอาละ
เป็นหน้าที่ของพวกเราที่ต้องท่อง

แรกมันยังไม่คุ้นปากยังไม่ชินปาก
แต่ต่อไปเดี๋ยวเราจะอ่านข่าวนี้บ่อย
แล้วก็ฟังข่าวเหล่านี้บ่อยด้วยคุณผู้ชม
โดยราชกิจจานุเบกษาประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี
เรื่องให้นายทหารรับราชการ
โดยมีพระบรมราชองค์การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ให้นายทหารรับราชการสนองพระเด็จพระคุณ
จำนวน เจ็ดร้อยหกสิบสอง ตำแหน่ง
โดยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เป็นผู้รับสนองพระบรมราชองค์การค่ะ

ที่จะได้ยินได้เห็นในข่าวเนี่ยนะคะ

พลเอกทรงวิทย์หนุนพักดี
เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด

ทางกองทัพบกพลเอกเจริญชัยหินเทา

พลเรือเอกอดุงพันเอี่ยม

แล้วทัพอากาศก็คือพลอากาศเอก
พันพักดีพัฒนกุล
เป็นผู้บัญชาการทหารอากาศนั่นเองค่ะ
อันนี้เป็นโผทหารที่คลอดเรียบร้อยแล้วโปรดเกล้าเรียบร้อยแล้วนะคะ